ช่วงนี้คุณผู้ชมมีคนได้รับสายและโทรมาบอกว่าให้จ่ายหนี้ภาษีค้างชำระ
เฮ้ยเรื่องนี้จริงหรือเปล่าต้องมาฟังกัน
ส่วนใครที่ใช้รถนะสังเกตดูป้ายทะเบียนคุณอะสีมันซีดๆจางๆหรือเปล่า
ถ้าซีดๆจางๆเนี่ยสามารถไปเคลือบทะเบียนใหม่ได้แต่ว่าต้องทำภายใน ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้
แต่เอกสารล่ะต้องใช้อะไรบ้างติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ครับเรื่องนี้ต้องเตือนครับกรมสรรพากรยืนยันว่าไม่มีนโยบายโทรเรียกจ่ายหนี้ภาษีอากรค้างชำระหลังจากมีคนแชร์เรื่องนี้ในโซเชียลครับที่บอกว่าคดีความใดที่เกี่ยวกับกรมสรรพากรไม่ต้องขอคำสั่งจากศาลทางกรมสรรพากรสามารถอายัดบัญชีได้เมื่อมีคนร้องทุกข์เรื่องนี้ไม่จริงครับทางกรมสรรพากรชี้แจงว่าเป็นการกระทำของมิจฉาชีพ
ที่โทรไปแล้วแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรดังนั้นใครได้รับสายทำนองนี้เนี่ย
อย่าหลงเชื่อเชียวนะ เพราะกรมสรรพากรไม่มีนโยบายติดตามหนี้ภาษีอากรทางโทรศัพท์
ครับระวังจะสูญเสียทรัพย์สินเอาได้ครับ
ส่วนถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษีเนี่ยคุณผู้ชมโทรสอบถามได้ที่ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง นะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องเตือนเหมือนกันจากคลิปโซเชียลที่มีผู้หญิงชาวต่างชาติเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่
ภาพนี้เธอทดลองราดน้ำมันเอ่อราดน้ำอัดลมลงบนเนื้อหมูสดๆแล้วทีนี้มันมีหนอนหรือพยาธิออกมาจากเนื้อหมู
ทำนองว่าน้ำอารมณ์เนี่ยมันกำจัดพยาธิออกจากเนื้อหมูได้ร้อนถึงกรมปศุสัตว์สื่อแบบนี้
ออกมาฟันธงว่าเป็นข้อมูลเท็จครับ กรมปศุสัตว์ลองเอาเนื้อหมูมาทดลองเหมือนในคลิปนี่แหละ
ก็ไม่พบว่ามีหนอนหรือพญาติออกมาคลิปที่แชร์กันน่าจะเป็นการตัดต่อเพื่อเรียกยอดไลค์ทำคอนเทนต์เรียกยอดแชร์มากกว่านะครับ
ก็ย้ำนะครับว่าการราดน้ำอัดลมไม่สามารถทำให้สิ่งแปลกปลอมทั้งหนอนทั้งพยาธิออกมาจากเนื้อหมูได้นะครับ
ส่วนเรื่องสุดท้ายใครที่มีป้ายทะเบียนรถหมวดสามกไก่ถึงสี่กไก่คระคังกรุงเทพมหานครและบางหมวดของต่างจังหวัดแล้วไปเจอปัญหาป้ายทะเบียนซีดจางเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วถ้าคุณยังไม่ได้เอาแผ่นป้ายทะเบียนไปเคลือบสีใหม่ทางกรมการขนส่งทางบกครับได้เร่งให้เจ้าของรถได้นำเข้าไปเคลือบสีใหม่ภายในยี่สิบเก้าธันวาคมนี้ในวันและเวลาราชการนะ
โดยเจ้าของรถสามารถตรวจสอบหมวดป้ายทะเบียนได้ที่เว็บไซต์กรมการขนส่งทางบกถ้าหมวดตรงกับเงื่อนไขให้นำคู่มือจดทะเบียนรถอาย้ำนะคู่มือจดทะเบียนรถบัตรประชาชนของเจ้าของรถไปติดต่อเคลือบสีใหม่ได้ฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยย้ำอีกทีป้ายทะเบียนหมวดสามกไก่กไก่ถึง